ค่ะจะบอกว่าตอนนี้ออกไปไหนมาไหนก็อากาศร้อนใช่ไหม

อีกหนึ่งครอบครัวที่ขออัปเดตเรื่องแฟชั่นหน่อยละกัน

บ้านนี้ก็กิจกรรมแน่นเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกก่อนนะบ้านนี้เขากิจกรรมเยอะไปหมด
ทั้งไปบ้านยายนิงเอ่ยไปเล่นว่าวเอ่ยแต่ช่วงนี้ก็ต้องอยู่บ้านก่อนเผากิจกรรมนอกบ้านก่อน
ท่านี้ทีเด็ดเลยแม่ชมเนี่ยเขานำเสนอไว้เนี่ยอยู่บ้านก็ออกกำลังกายกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ทำตามได้ง่ายไปเลยนะเป็นตัวอย่างว่าอะเนี่ยอยู่บ้านไม่ต้องกลัวอ้วนนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวน้ำหนักขึ้นค่ะเพราะนี่เราต้องลุกออกมากำลังกายลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยนะคะ
เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ดูนั่นสิคะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมก้อนๆที่หน้าท้องแม่ชม
ไหนขอซูมหน่อยสิคะนั่นน่ะมันกล้ามเนื้อซิกแพคชัดๆเลยนะเออแม่ชมมาคนเดียวเดี๋ยวแฟนๆจะน้อยใจ
ลูกสายฟ้าพายุไปไหน
ไอ้เต้าพายุไม่เคยทำให้ผิดหวังคุณผู้ชมค่ะ
แม่ออกกำลังกายนี่ตัดภาพมาลูก

เอ็นดูนั่งกินก็ไม่ได้ต้องนอนกินนะ

มันชิวอะเสื้อก็ชิวกางเกงก็ชิว
ถ้านอนก็ยิ่งชิวคุณผู้ชมค่ะ
กินอะไรอะกินข้าวเกียบอยากกินด้วยอะเดี๋ยวไปดูคลิปค่ะ
โอ้ยไม่ตอบเลยกินอย่างเดียว แม่ถามก็ไม่ตอบ
หิวอะเรือนก็มีความสุขในการกินนะจ
คุณ ขอแย่งน้องกินได้ไหมอะ
อัปเดตเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมค่ะ
บ้านนี้แจกความสดใสกันยกบ้านเลย

แหมคอสตูมนี่เขาเป๊ะปังนะบ้านนี้

ก็ top form number one ไปเลยจ้ะแม่จ๋า

และที่สำคัญพี่สายค่ะมารอบนี้ไม่รู้ว่าจะมองเสื้อ
มีแม่ชมพ่อน็อต ยุไปไหนอ๋อนะคะ นี่แม่ชมเขาเขียนบรรยายไว้ว่ามันร้อนอะยุขอไปรอในรถนะคะมันไม่ไหวจริงๆ ยุไปไหน
ตัดภาพมาประกอบกับเมื่อสักครู่ทานข้าวเกลียบไงคะ
ก็นอนกินอยู่ต่อนะคะยุ ท่าทางจะติดใจข้าวเกรียบคงไปกินในรถนั่นแหละ
น่าเอ็นดูนะคะ ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะพูดถึง